คุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่ใครเห็นก็ต้องบอกเลยว่ามันบีบหัวใจมาก
ที่เพชรบูรณ์นะคะพี่อุ๋ยคือน้องออโต้เด็กชายวัยหกขวบค่ะ
วันเกิดของน้องแต่มันคือวันชาปนกิจศพพ่อของน้อง
กลายเป็นว่าน้องต้องเป่าเค้กวันเกิดหน้าโรงศพพ่อค่ะ

แต่เป็นวันชาปนกิจศพนายทรงยศเจริญไทยอายุสามสิบห้าปี
ก็คือคุณพ่อของน้องออโต้ก็คือสามีของคุณสาวิตรี
แล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจ
แล้วก็วันเกิดออโต้ตรงกับวันเผาพ่อ
นี่ค่ะ คนเห็นคลิปนี้บอกว่ามันบีบหัวใจมาก ครับ
แล้วก็ถึงขั้นน้ำตาคลอร้องไห้กันไปตามกันนะคะ
ทุกคนเห็นแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้ามาก
แต่ก็ต้องให้กำลังใจหนูน้อยคนนี้ให้กำลังใจคุณแม่ด้วย
นี่ค่ะแม่ลูกก็ต้องเข้มแข็งก็ต้องสู้กันต่อ
คุณพ่อของน้องออโต้เสียชีวิตเพราะว่าถูกน้ำป่าพัด
รถจักรยานยนต์และตัวคุณพ่อตกลงไปในฝ่ายจมน้ำเสียชีวิตค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
วันเสาร์สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปพบกับคุณสาวิตรีหรือคุณเบน
ซึ่งก็คือคุณแม่ของน้องออโต้นะคะแล้วก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิต
อยู่ในพื้นที่ตำบลศรีมงคล ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
คุณแม่ก็คือบอกว่ามีลูกสองคนเด็กชายธนาทิพย์หรือน้องโรเตอร์อายุสิบเอ็ดปี
และเด็กชายธนพัฒน์หรือน้องออโต้อายุหกขวบ
ในคลิปก็คือโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนวันชาปนกิจศพของคุณพ่อน้องออโต้นะคะ
เป็นวันเกิดน้องด้วยคือทุกปีน้องจะเป่าเค้กกับคุณพ่อเพราะว่าเขาสนิทกัน
แม่ก็เลยบอกว่าน้องออโต้รู้เรื่องทุกอย่างค่ะ
รู้ว่าพ่อไม่อยู่แล้วรู้ว่าพ่อไปสวรรค์แล้ว
แต่ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเขาก็จะไม่แสดงออกอะไร

รับรู้ค่ะรับรู้ตลอดน้องรู้เรื่องหมดทุกอย่างค่ะ
เพียงแต่ เขา ไม่แสดงออกเฉยค่ะ
ต่อหน้าคนเยอะจะเก็บอาการจะไม่แสดงออก
แต่ถ้าอยู่สองคนก็ หนูสงสารพ่อแมว
หนูไม่มีใครไปช่วยพ่อแมวเลยแม่เบนก็ไม่ไปช่วย
ไม่มีใครดูพ่อแมวเลยเพราะปล่อยให้พ่อแมวอยู่ในน้ำ

คุณพ่อก็ชื่อเล่นชื่อแมวนะคะเขาเรียกพ่อแมวพ่อแมว ครับ

คุณยายของน้องออโต้บอกว่าวันเกิดน้องออโต้
ก็คุยกันว่าจัดงานหน้าโรงศพพ่อเขานี่แหละ

อย่างน้อยในโรงก็มีร่างพ่อเขาอยู่ไง
พอเป่าเค้กเสร็จน้องออโต้ตัดเค้กไปให้คุณพ่อหน้าโรงศพด้วยนะคะ
จุดทูปบอกพ่อให้มารับเค้กวันเกิดด้วย
วันนี้น้องออโต้กับน้องโรเตอร์สองพี่น้องก็ไปเรียนตามปกติ
แม่เบนก็เป็นคนไปรับกลับบ้าน
คนในครอบครัวก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็สู้กันต่อไป